ว่าด้วยเรื่องความสวยของคนดังในวงการคุณผู้ชมค่ะ
ไก่งามเพราะขน เก่งมากพลอยขวัญเออนี่แหละค่ะ คนงามเพราะแต่
วันนี้ก็เลยขอรวมเอาลุคสวยหรูแต่แอบแฝงไปด้วยความเผ็ดในแบบว่า
ว้าว สาวชุดดำจะมีใครบ้างสวยเซ็กซี่ขนาดไหน
ไปดูเลยค่ะตาแตก
ตัวแม่ตัวมัมณเวลานี้ฮอตแรงแซงทุกคน
ขอมอบมงให้สาวแอปทักษะออน
ดีกรีความฮอตพุ่งปรี๊ดทันที เมื่อมีภาพร่วมเฟรมกับว่าที่นายกทิมพิธา
ดีกรีสาวฮอตมาเต็มแบบนี้ก็ขอเสิร์ฟลุคนี้ของแม่
ตอกย้ำความฮอตด้วยลุคเดรสสีดำรัดรูป
ตัดกับผิวขาวของแม่แอฟยิ่งทำให้ลุคนี้คอมพลีทแบบสุด
ซึ่งชุดนี้เชื่อเลยค่ะว่าต้องมีคนหลุดโฟกัส
เพราะช่วงดีไซน์ช่วงบนโอ้โห ไม่ธรรมดา
นานจะเห็นแม่แอฟเซ็กซี่เบอร์นี้
ทำเอาชาวเน็ตฮือฮาไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
แล้วคาดว่าช่วงนี้ที่เห็นแม่แอฟมาในลุคเปรี้ยวแซ่บกันรัว
ก็เป็นเพราะว่าละครเรื่องใหม่ที่พลิกคาแรคเตอร์
สลัดภาพนางเอกแบบเดิมไปจนแทบไม่เหลือ
เตรียมจะลงเจาะให้ได้ชมกันแล้วค่ะ
ตัวมัมคนต่อมาต้องยกให้อ้ำพัชราภา
นางเอกตัวแม่ตลอดการคนนี้
ไม่เคยเลยที่จะทำให้ผิดหวัง
ทริปล่าสุดไปเยือนฝรั่งเศส
ตัวมัมคนนี้ก็ไม่พลาดอวดลุคหรู
แต่แฝงไปด้วยความเซ็กซี่

พร้อมเปิดช่วงอกให้เห็นบราด้านใน
นี่แค่ชุดไปเที่ยวยังเก็บทุกเม็ด
สมมงตัวแม่ที่แท้ทรู
บอกเลยนะคะทริปปารีสครั้งนี้ไฟลุกมากแม่
สาวสวยในตาคมอย่างสาวปรางกัณรัน

ความสวยลุคนี้ของสาวปรางสะกดสายตาได้ตามคาด
ด้วยชุดเดรสสีดำเข้ารูปเน้นสัดส่วนสุดเป๊ะ
มาพร้อมดีไซน์แหวกอกลึกสุดใจ
ที่เพิ่มดีกรีความเพชร
ชนิดที่เรียกว่านับเม็ดพริกกันไม่ถูก

บอกเลยว่าชุดเรสน้อยแต่มากชุดนี้
พอมาอยู่บนหุ่นสาวปรางแล้วก็
ไม่ใช่ชุดเรสธรรมดาอีกต่อไป
ตัวมัมฝั่งเคป๊อปที่ปรากฏตัวในงานไหน
ก็ทำเอาโซเชียลแทบสะเทือนทุกครั้ง
ล่าสุดกับการร่วมงานเปิดคอลเลคชั่นใหม่
แบรนด์เครื่องประดับสุดหรูที่ประเทศอิตาลี
ลิซ่าเขาก็มาในชุดราตรียาวสีดำสุดหรู
ช่วงบนเปิดไลน์แฝงความเซ็กซี่เอาไว้เบาๆ
ช่วยเสริมให้สร้อยคอนั้นโดดเด่นได้เป็นอย่างดี
ซึ่งลุคนี้ชาวเน็ตก็พร้อมใจกันชื่นชมลิซ่า
ว่าเป็นลุคที่ทั้งสวยสง่าดุดดั่งเจ้าหญิง
และชุดราตรีสีดำชุดนี้ก็ยังคงให้ความรู้สึกคลาสสิก
แล้วก็ดูไฮแฟชั่นได้แบบลงตัว สิบ สิบ สิบ ไม่มีหัก